มาดูความคืบหน้าการหายตัวไปของผู้อำนวยการอ้อยหรือว่าผออ้อยกันหน่อยนะคะ
เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาอบตชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
นับเวลาดูตอนนี้หายไป สี่สิบเจ็ด วันเต็มแล้วนะคะ
หายไปตั้งแต่ สาม กรกฎาคม ตอนนี้เหมือนว่ามีเขาลางว่าจะมีความจริงมากขึ้น
เพราะว่าชาวบ้านฝั่งลาวเขาเข้าไปเก็บของป่าแล้วปรากฏว่าไปเจอถุงสีดำ
บรรจุศพเป็นผู้หญิงผมยาวก็เลยแจ้งมาทางการฝั่งไทยนะคะ
ทางญาติก็เลยมีความหวังมากขึ้นว่าอาจจะเป็นผออ้อยหรือเปล่านะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้กลับไปดูเมื่อวานนี้กันก่อนคุณผู้ชม
ตั้งแต่ช่วงประมาณสักตีห้าตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้
แล้วก็ญาติของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อนหรือว่าพออ้อยนั่นเองนะคะ
เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลชำ
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
ก็มารวมตัวกันที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
ซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมากันกว่า ห้าสิบ คนเลยค่ะ
แล้วก็เตรียมรถจักรยานยนต์แบบนี้เพราะว่าการเข้าอุทยานเนี่ย
ใช้ได้เส้นทางเดียวใช้ได้รูปแบบเดียว
คือนั่งจักรยานไปซ้อนกันไปจักรยานยนต์
และซ้อนกันไปแบบนี้ ระยะทางนะคุณ ใช่
เส้นทางยากลำบากระยะทางเกือบยี่สิบกิโลเมตร
และเดินเท้าต่อแบบนี้อีกสามกิโลเมตร

ใช้รถจักรยานยนต์เท่านั้นค่ะอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
ก็คือหลังจากใช้รถจักรยานยนต์แล้ว

แล้วคุณดูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดสถานการณ์นะครับ
เมื่อวานจริงจะรายงานเข้ามาทางโทรศัพท์ให้ทราบตอนเช้า
แต่ปรากฏว่าข้างในป่าคุณสัญญาณไม่มี

ใช่คุณสิรินทิพย์คลิปเขียวบอกว่าลงพื้นที่ไปเนี่ย
สาเหตุที่มันเดินทางยากเพราะว่าฝนมันตกลงมาเมื่อคืน
ด้วยไงทางก็เลยเฉอะแฉะและนี่คือสิ่งที่เจอนะคะ
นี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศของเมื่อวานนี้
ก็รวมตัวกันกว่าห้าสิบคนนะคะ
เพื่อเตรียมไปดูศพที่สปลาว

มีชาวบ้านฝั่งลาวเขาเดินเท้าเข้าไปหาของป่า
ตั้งใจไปหาของป่าแต่กลับพบโครงกระดูกปริศนา
ห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำ
แล้วก็มีลักษณะผมยาวเป็นผู้หญิง

อาจจะเป็นนางสาวจุธาพรหรือว่าพออ้อยหรือเปล่า
ใช่ครับก็ออกเดินทางกันแปดโมงครึ่งตอนเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
กับรถจักรยานยนต์ ยี่สิบ คันนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาเดินทางเกือบ๓ชั่วโมง
เดินเท้าเข้าไปอีกสี่กิโลเมตร
ระหว่างนั้นพบถุงมือยางสามคู่และเศษรองเท้าถูกเผา

หรือว่าจุดตอกเลขในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ

พักทานอาหารกลางวันก่อนที่จะประสานงานทหารลาว

ใช้เวลาสามชั่วโมงในการประสาน
เพราะว่าทางการลาวเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปดูศพได้นะครับ
โดยนายวิทยาเกรดแก้วสามีของนางสาวจุธาพรบอกว่า

แต่เขาก็ไม่ท้อยังคงจะตามหาต่อไปฟังเสียงของสามีนะครับ
เพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้ก็ยังไม่ทราบ

พิกัดที่ ประชาชนลาวชาวบ้านฝั่งลาวเข้าไปพบศพนะคะ
ก็ยังไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยแล้วก็ญาติรวมถึงสามีพอ.
บอกว่าหลังจากที่เจรจากันอยู่นานพอสมควรนะ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการเจรจาปรากฏว่าตชดสปปลาวเนี่ยอนุญาตให้ฝ่ายไทยเข้าไปได้ แปด คน เป็นพลเรือน หก คนในจำนวนนี้ก็มีนายวิทยาเกตแก้วสามีของนางสาวจุฑาภรณ์และก็ญาติรวมอยู่ด้วย ค่ะ อืม
ส่วนอีกสองคนเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของไทย

โดยต่อชดสปลาวจำกัดพื้นที่

ตามแนวป่าตะเข็บชายแดนเท่านั้น
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ข้ามพรมแดนเข้าไป

รออยู่ที่ทำการอุทยานภูจองนายอยนะครับ

ในป่าลึกแล้วก็เป็นช่องเขาสลับซับซ้อน

นี่ไงก็กลัวว่าจะไปเกิดอันตรายถ้าเกิดว่าฝั่งไทยเข้าไปนะคะ
ใช่ครับยังไม่ทราบพิกัดที่แน่ชัดนะครับ
แต่ว่าทั้งสี่คนที่เข้าไปหาตามแนว
ทั้งแปดคนที่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปหาตามแนวชายแดนเนี่ย
ก็ได้แต่เพียงเดินลัดเลาะตามแนวชายแดนตั้งแต่ช่วงบ่ายจนช่วงเย็นแล้วครับ
ฟ้าเริ่มมืดแล้วก็ยุติการค้นหารีบกลับออกมาก่อน
แล้วก็ในวันนี้ในวันนี้จะให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยเจรจากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ
สปลาวอีกครั้งเพื่อขออนุญาตให้ข้ามพรมแดนไปค้นหาต่อนะครับ
วันนี้ก็น่าจะเริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่เช้าแบบนี้แหละนะครับ